ข่าวดีสำหรับผู้นิยมทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชัน
ทั้งถอนทั้งโอนจ่ายบินต่าง
ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอีกต่อไปแล้ว

เพราะว่าหลายธนาคารเริ่มทยอยประกาศ
ยกเลิกค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ธนาคารไทยพาณิชย์และกสิกรไทย

สำหรับผู้ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมด
เช่นเดียวกับธนาคารกรุงไทยและธนาคารกรุงเทพ
ที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันนี้นะครับ
หลังจากธนาคารทหารไทยได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมเป็นรายแรกล่วงหน้ามาแล้ว

แต่ตอนนี้ธนาคารต่างตามไปแล้วนะฮะ
ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมการเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร

โอนเงินต่างธนาคารโอนเงินข้ามเขต
จ่ายบินเติมเงินและกดเงินไม่ใช้บัตรทั่วไทยนะครับ

ได้รับการตอบรับและกระตุ้นให้ประชาชน
มาทำธุรกรรมทางออนไลน์มากขึ้น
เพราะสะดวกและก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ

ฟรีค่าธรรมเนียมแทบจะทุกอย่างเลย
ซึ่งดีมากเลยครับเพราะว่าจริงแล้วผมก็ใช้อยู่

ตอนแรกอย่างเช่นจ่ายพวกค่าบินค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนก็ต้องเสียอาจจะเล็กน้อยแต่ว่า
รวมกันหลายบินแล้วต่อเดือนมันก็มันก็เยอะเหมือนกันนะเป็น

ว่าถ้าเราโอนเงินผ่านต่างธนาคาร

มันก็จะฟรีค่าตรงนี้ไปแล้วว่ามันจะ save เราด้วยครับประหยัดขึ้นด้วยครับ
บางคนบอกว่า๑๐๒๐บาทเอง
แต่ว่าพอทำธุรกรรมกันเยอะแล้วก็รวมแล้วหลายบาทนะ
โดยเฉพาะคนที่ซื้อของออนไลน์นะซื้อหลายชิ้นต่อเดือนนะคะ

คุณนี่รู้ใจคนซื้อของออนไลน์จริงนะครับ
ส่วนการยกเลิกค่าธรรมเนียมออนไลน์ทั้งหมดนะครับ
จะทำให้รายได้จากค่าธรรมเนียมหายไป
แต่ผู้บริหารธนาคารต่างเชื่อว่ามีความคุ้มค่าครับ
เพราะว่าช่วยต่อยอดธุรกรรมทางดิจิทัลมากขึ้น
แล้วก็รวมทั้งการรองรับการแข่งขัน
แพลตฟอร์มจากต่างประเทศในท้องตลาด
ที่เกิดขึ้นมามากมายนะครับ
ค่าธรรมเนียมตอนนี้มันไม่ค่อยเมคเซนต์แล้ว
เรายังเก็บแพงอยู่เลยในขณะที่คนอื่นก็ไม่เก็บแล้ว
ถ้าเรายังเก็บอย่างนี้ต่อไปพร้อมเพลย์ก็ฟรีอยู่แล้ว

แล้วแพลตฟอร์มที่เรากลัวคือว่าพวก

ดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่ลูกค้าต้องการเสมอเลย

อยากให้ลูกค้ารักอยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้เยอะๆเนี่ย

นี่แหละครับผู้บริหารธนาคารต่าง

จะยกเลิกค่าธรรมเนียมในระบบออนไลน์ทั้งหมด
เพื่อรองรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น